ถึงเวลาที่หลายคนรอคอยโดย เฉพาะอย่างยิ่ง ค่ะ
แม่จุ้ยงงสิแม่จุ้ยเป็นใคร
แม่จุ้ยก็เป็นเจ้าของร้านขนมจีนที่ผมกำลังจะพูดถึง

นั่งรอดูอยู่หน้าจอใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ต้องไปไหนนะนี่กำลังจะเล่าแล้วนะ
คุณผู้ชมผมมีโอกาสลงใต้ไปจังหวัดนครศรีธรรมราชมา
แล้วไปถูกใจกับร้านขนมจีนร้านหนึ่งบอกเลยว่าอร่อยมากกับร้านนี้
ติดตามพร้อมกันเลยในช่วงของ ตลอดกิน ตลอดกิน
โอ้โห วันนั้นบอกเลยหมดหนมจีนไปเป็นกิโล

เล่าให้ฟังก่อนร้านนี้ชื่อว่าร้านหนมจีนบ้านสวนพอเพียงผักเพียงดิน
ชื่อยาวใช่ไหม มีที่มาที่ไปคุณลองนับดูมีกี่คำ ค่ะ
นมจีนบ้านสวนพอเพียงผักเพียงดิน
คำเขาว่ากันว่าเป็นเก้าคำ
มงคล เจ้าของร้านเขาบอกผมมาแบบนั้นแล้วเป็นร้านขนมจีนน้ำยาปักใต้แท้ อ๋อเหรอ
บอกเลยว่าตรงนี้ไม่ไกลจากวัดเจดีก็คือไอ้ไข่นั่นแหละ
กราบไห้ไอ้ไข่แล้วเดินทางมาที่นี่ใช้เวลาประมาณสักสิบกิโลเมตรระยะห่างกันนะ
ก็ถ้าหากไปที่วัดเจดีจะเดินทางมาที่นี่ใช้เวลาประมาณสักสิบหกนาทีได้
คือต้องบอกนิดนึงว่าทางเข้าทางเข้าร้านอาจจะดูลับนิดนึง
แต่คุณไปเถอะค่อยไปรับรองคุ้มค่าแน่นอน
ร้านนี้พอเข้าไปแล้วเนี่ยคุณจะเหมือนกับว่าบุกเข้าไปในสวนผัก
แล้วเวลาสั่งคุณสั่งแบบผมสั่งเนี่ย ชุดใหญ่อย่างเงี้ย ยังไง

กับคนที่เป็นเหมือนแรงขับเคลื่อนในชีวิตผม

สั่งมาแบบนี้หนมจีนหนึ่งกิโลกรัม
แล้วจะได้น้ำยามาสี่อย่างคุณไปเลือกดู
แต่ตอนที่ผมไปด้วยความที่ว่าผมไปช่วงที่ร้านกำลังจะปิดแล้ว
เลยได้มาสี่อย่างก็คือ

แล้วก็น้ำยาแกงป่าและแกงไตปลา

แม่จุ้ยแกใจดี อุตส่าห์ไปเอาแกงเขียวหวานไก่ที่มันหมดแล้วนะไปรวบรวมอุ่นๆมาใหม่ จ้า

แต่ไม่ใช่ วิญญาณ ไก่ ไป หาไก่มา ปรุงใหม่ ให้ผมอีก ต่างหาก หมายถึงว่ากินทั้ง เปลือก ก็ได้แต่ถ้า ใครจะสะดวกแกะเอง

ดีใจจริงวันนั้น
วันนั้นที่พลาดจริงนะคือพลาดแกล้งวิทเละ
แกงวิทเล แกงวิทเลนี่อยู่ในเมนู คือ

จะใส่ทั้งกุ้งปลาหมึกหอยปูปลาทุกอย่างอยู่ในนั้น
ก็คือเหมือนวิทย์ทะเลออกแล้วจะเจอแต่พวกอาหารทะเลอยู่ในนั้น
เขาเรียกว่าแกงวิทเล ถูกมันหมดไงโอ้โหผมเลยไม่ได้ทาน วิททะเลเอามาไว้บนบก
แต่คุณผู้ชมครับสิ่งที่ได้มาคุ้มกับชุดชุดหนึ่งก็คือผัก
อยากให้ดูผักผักชุดใหญ่มาก

โอ้โหแล้วคุณดู ยาวทั้งกระจาดใหญ่
แล้วนอกเหนือจากนั้นเป็นผักแบบว่าปลอดสารพิษครับ
แล้วเมนูที่ต้องสั่งเพิ่มอยากให้ดูอันนี้ ไก่เฟี้ยว ไก่เฟี้ยว
หมาย ถึงว่ากินทั้งเปลือกก็ได้ แต่ถ้า ใครจะ สะดวกอย่างเราไก่เฟี้ยวคุณได้ดู เดี๋ยวผมให้ เห็นนะ ไก่เฟี้ยว คือไก่ทอด
เป็นสะโพกไก่ทอดไร้กระดูกที่กรอบนอกชำใน

แล้วไงอันนี้กล้วยทอด อุ้ยแล้วไม่กินไก่พูดถึงกล้วยทอดพูดถึงไก่กินกล้วยทอด
แต่เดี๋ยวมันมีภาพไงมีภาพไก่ทอดแล้วนอกเหนือจากนี้ยังมีกล้วยทอด
อันนี้กล้วยทอดนะนี่นี่ไก่ทอดอันนั้นกล้วยทอดไอ้อะไรทอดแดงวันนี้

แล้วเขาบอกว่ากล้วยทอดดีมากมันจะทอดมาแบบบาง
ดีจริงคุณผู้ชมครับและที่สำคัญแกเอาสตอดองมาให้ทานด้วย

สตอดองของแกอร่อยมากนี่นี่เห็นไหม
นี่คือแม่จุ้ยแม่จุ้ยน่ารักมาก
เอาสตอดองมาให้ทานโอ้โหผมกินแทบหมดอะ
ลองทานกันดูขนมจีนบ้านสวนพอเพียงผักเพียงดิน
ร้านเปิดสิบโมงเช้ายาวไปจนถึงบ่าย
อย่าเพิ่งปิด แม่จุ้ยแม่จุ้ยยังเปิดไหมจ๊ะ
แม่จุ้ยบอกมาเลยมาเลยมาต้ามาต้าเดี๋ยวรอ

แต่อย่างนี้คุณผู้ชมครับไปทานอย่างเดียวอิ่มอร่อยอย่างเดียวไม่พอ

นี่ วัดเจดี วัดเจดีเหรอ
แล้วสิ่งที่ถือน่ะคือจุดหมายปลายประทัด
ไอ้สิ่งที่คุณถือถุงอะไรข้างล่าง
อันนั้นคือถุงถุง
เดี๋ยวอยู่ไหนเดี๋ยว อ่า เลขหมายปลายประทัดคุณดูไปนะ ส่วนที่ผมถืออยู่คือสิ่งนี้ เอามาฝากคุณผู้ชม เอามาฝาก ทีมงานทุกท่าน อะไร คะ ค่ะ เฮ้ย ธูป เสี่ยงทาย

อืม อ่าอ่า
ทูปเสี่ยงทายที่ยังไม่ได้จุดด้วยคุณชนะ

เอามาฝากทุกท่านแล้วเอามาฝากคุณผู้ชมด้วย
แล้วคุณจะจุดดอกไหนคุณจะจุดดอกไหนก่อน
ทั้งห้าทูบเนี่ยจะเอามาจุดแค่อันเดียว

แล้วไม่ได้จุดในสตูเพราะถ้าจุดแล้วเดี๋ยว รถรถดับเพลิงมาไฟไหม้

อยากจุดอยากจุด